หุงต้มใช้ทุกวันใช้ทุกวันแต่ต้องระวังทุกวินาที
นนทบุรีคุณผู้ชมครับมันระเบิดคุณผู้ชม
เอาตัวคนก่อนนะ คนเนี่ยลูกชายเจ้าของบ้านไหม้
ไหม้ทั้งตัวบ้านที่เกิดเหตุพังยับเยินอีกเจ็ดหลัง
พังโอ้โหคุณผู้ชมฮะสภาพเละเทะ ดูแรงระเบิดของมันสิครับ
นี่คือเหตุก๊าซหุงต้มระเบิดในบ้านนะครับ
ที่ตะบนบางศรีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
บ้านที่เกิดเหตุได้รับความเสียหายพังยับเยินยับเยินไหม

ก็พังเสียหายเหตุเกิดหกโมงเย็นสองพฤษภาคมที่ผ่านมา

เบิร์นขนาดนี้ผมเป็นห่วงจริง

แรงระเบิดทำให้ลูกชายเจ้าของบ้านอายุสิบห้าปีนะครับ
คือเขาเนี่ยนี่เป็นการคาดการณ์นะ

แล้วมีแผลถูกที่ ผิวหนังทั้งตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ตอนนี้อยู่ในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้ว
นายวีรพัฒน์ชื่นสมทรงอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุเขาออกไปทำงาน

ต่อมาพอรู้ว่าก๊าซที่บ้านระเบิดลูกชายถูกไฟลวกก็รีบกลับมา
มาเจอลูกเนี่ยไฟลวกทั้งตัวแล้วตกใจมาก
ลูกพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะอาการหนักมาก
ค่ะ นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในบ้านนี่
ฝ้าถล่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามคุณผู้ชมดูแรงมัน
ไอ้ถังแค่เนี้ย มันระเบิดขึ้นไปฝ้าหนึ่งปั้งสอง
ปั้งสามปั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะดูครับ
ผมทำไมชี้ให้ดูจังทำไมโอ้โหพยายาม
คืออยากให้รู้ว่ามันแรงจริงและให้ระวัง
โอ้โหสามชั้นพังหมดเลยคุณผู้ชมครับ
บ้านข้างเคียงเจ็ดหลังก็พังฝ้าตกลงมา
กระจกแตกหลังคาทะลุรถยนต์เสียหายอีกคันหนึ่ง
นางสาวเฟิร์นอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เพื่อนบ้านโอ้โหกลุ้มเลย
ขณะเกิดเหตุเธออยู่บ้านกับแม่ได้ยินเสียงระเบิดดังหนึ่งครั้ง
ตอนแรกนะนึกว่าฟ้าผ่านะครับ
นึกว่าฟ้าผ่าสะเทือนทั้งหลังเลยแล้วกระจกหน้าต่าง
ก็แตกตกลงมาหมด หลังจากได้ยินเสียงน้องของข้างบ้านเนี่ย
ร้องขอความช่วยเหลือคุณผู้ชม ไปเห็นปั๊บสภาพของน้อง
ถูกไฟลวกทั้งตัวแล้วนะครับแต่ไฟไม่ติดตัวนะ
ไฟไม่ติดตัวแต่ลวกทั้งตัวแล้วหนักที่สุดตรงเท้า
โอ้โหหนักที่สุดตรงเท้า สอบสวนทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บ
พยายามจะเข้าไปปิดก๊าซแต่ขณะปิดน่าจะไปโดนไอ้ตัวบิดจุดไฟ

น่าจะไปโดนไอ้ตัวบิดจุดไฟมันระเบิด
บึ้มไฟลุกพลึบขึ้นมาคุณผู้ชม

คุณผู้ชม เรื่องของการซื้อประกันอัคคีภัย

มันเสียไม่กี่บาทสำหรับประกันอัคคีภัยเนี่ยนะ
ดูกรณีนี้แล้วตัดสินใจว่าบ้านคุณจะซื้อไหมอืม
บริษัทประกันอัคคีภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แต่บริษัทประกันอัคคีภัยบอกว่า
ก็คงจะรับผิดชอบเฉพาะบ้านหลังที่เกิดเหตุ

หลังต้องไปยื่นเรื่องเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป

มันไม่กี่บาทจริงคุณผู้ชมลองตัดสินใจดู

วันนี้เขาเปิดป่ะอาจจะไม่เปิดวันจันทร์ลองดูดิ

วันจันทร์ลองดูว่าเนี่ยมาประเมินที่บ้านเนี่ยหลังละกี่บาท

แล้วถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันยังพอช่วยเราได้ต่อลมหายใจเราได้คุณผู้ชม